ที่บ้านนะครับมาจากภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางของเวียดนามอาหารก็เลยเป็นภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
เนื้อนี่บอกเลยว่าดีมากมันนุ่มแล้วละลายไปเลยนะ

ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ว่าเครื่องเทศ
เครื่องเทศเยอะเยอะอย่างนี้หรอ เครื่องเทศมีอะไรบ้างอะ ใช่
ก็จะมีโป๊ยกั๊กอบเชยพริกไทยซอสซีอิ๊วดำ

อ่าต้องเป็นเชอรี่จัมโบไซส์ใหญ่เนื้อหนา หนังบางเนื้อหนา
หมักเสร็จทิ้งเอาไว้สี่ชั่วโมง

เตี๋ยวนายกนี่เปิดมากี่ปีแล้ว สี่สิบกว่าครับ
สูตรโบราณเลยครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยครับหมูแดงหมูกรอบของเรานี่มันพิเศษยังไงครับ
ผมก็ทำสามชั้นต้มแล้วก็ทอดแล้วก็หมูแดงก็มีเครื่องทำผสมหมูแดงเนี่ยอยู่ในกระทะ ต้มครับ ก็คือเป็นสูตรของเราเลย สวัสดีแฟนๆราย
การเล่าเส้นเป็นเรื่องทั้งที่กำลังชมอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทาง Facebook Live ทุกคนค่ะ ได้เวลา
ตรงแบบนี้คิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงเกิดอาการท้องร้องกันบ้างแล้ว
แต่ก่อนจะไปหาอาหารกลางวันรับประทานกับสมาชิกในครอบครัว
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็อยากจะมีส่วนร่วมในการเลือกสรรเมนูอาหารกลางวันให้กับแฟนๆรายการกันสักหน่อยค่ะ
ว่าแล้วก็ขอย้อนเรื่องราวคร่าวว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณน็อตนักเล่าเส้นของเราได้พาไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งได้รวบรวมมาทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสุดแสนจะเปื่อยนุ่ม
ราดด้วยพริกป่นหมักน้ำอุ่นสูตรเก่าแก่เด็ดดวงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียเลี้ยก
ยังไม่พอค่ะยังมีก๋วยเตี๋ยวโบราณสไตล์อยุธยาเจ้าเก่าขวัญใจมวลชนชาวกรุงเก่าที่บ้านป้าพร
และสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่เสิร์ฟพร้อมลาซัญญาอบร้อนๆที่ร้านอัปเปอร์คัตกันมาแล้ว
วันนี้ก็อยากนำเสนอหลากหลายแบบกันหน่อย เอาใจทั้งคนกรุงเทพและกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยา มานำเสนอให้นักชิมได้เลือกสรร
เพราะนักเล่าเส้นของเราจะพาไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติที่หน้าตาดี และมีเรื่องราวนั่นก็คือ บุญบ่อเหว หรือขนมจีนซุปเนื้อแบบเวียดนาม
เก่าประจำตระกูลที่สืบทอดมาสู่รุ่นหลานที่ร้านตรงกิงอันนำ
และเก่าแก่กว่า สามสิบ ปีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองกรุงเก่าใส่หมูกรอบ
อร่อยขั้นเทพที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวจากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนายง
แม้พูดไปก็ท้องร้องไปใช่ไหมล่ะคะ
แบบนี้จะทรมานตัวเองอยู่ทำไม
ไปเริ่มเรียนดูเรื่องราวและริมรสความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติ

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติ
ทั่วประเทศไทยครับเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เรา
เล่าเส้นเป็นเรื่องครับวันนี้นี่เรียกได้ว่าเอาใจคุณผู้ชม
อย่างเต็มอิ่มเลยนะครับเพราะผมจะพาคุณผู้ชมไป
ตระเวนทานก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศไทยพร้อมกับ
โปรโมชั่นดีๆมาฝากครับเรื่องราวของวันนี้จะเป็น
อย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูเส้นเมนูต่อไปนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์นะครับ
นั่นก็คือเมนูเส้นสไตล์เวียดนามครับร้านนี้นะครับอยู่ตรง
พอดีเลยครับเขาว่ากันว่าถ้าอยากจะสัมผัสรสชาติแบบเวียดนามแท้
ที่นี่เลยครับตรงกิ่งอันนำรับรองว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์แบบนั้นครับ
ฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ร้านตรงกิงอันนำเป็นร้านอาหารเวียดนามที่อยู่ในย่านท่าเตียนค่ะ
ซึ่งเป็นการนำที่เก่าของครอบครัวมาต่อยอดให้เป็นร้านอาหารเวียดนาม
โดยรีโนเวทใหม่ให้ออกมาสไตล์โมเดิร์นโทนสีขาวดำ
และลวดลายกระท่อบนผนังผสมกลิ่นอายเวียดนามย้อนยุคหน่อย
ดูแล้วโดนใจทั้งลูกค้าชาวไทยและชาวต่างประเทศเลยล่ะค่ะ
อะตอนนี้เจ้าของร้านตัวจริงก็น่าจะพร้อมบอกเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของร้านนี้กันแล้ว

สวัสดีครับคุณกายครับคุณกายนะครับนี่คือเจ้าของร้านตงกิงกังนัง

ภาษาเวียดนามฮะตรงกิงอันนำค่ะ

แต่ก่อนเวียดนามมันจะแบ่งเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ตรงกิงก็คือภาคเหนืออันดับภาคกลางเพราะว่าอาหารที่ร้านเป็นภาคเหนือภาคกลางนะคะ
เป็นการผสมผสานระหว่างภาคเหนือภาคกลางของเวียดนาม
เพราะว่าเหมือนที่บ้านนะครับมาจากภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางของเวียดนาม

หมายว่าปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยครับมาจากเวียดนาม

โอ้โหนี่นะครับยืนยันว่าเป็นเวียดนามแท้เลย
พูดถึงอาหารภาคเหนือกับภาคกลางนี่มันแตกต่างกันยังไงครับ

จะเน้นพวกวัตถุดิบคือเน้นรสของธรรมชาติ

แต่ว่าภาคกลางนี่ก็คือจะมีการ
ใส่เครื่องเทศหรือใส่สมุนไพรค่อนข้างเยอะกว่ารสจะแน่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ค่ะก็จะมีทั้งเมนู อืมแต่ที่นี่ก็ผสมผสานสองที่
ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางแบบที่บ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องถามว่าทำไมถึงมาเปิดซะแบบ
ลึกลับแบบนี้เลยอะทำไมถึงเลือก location ตรงนี้ จริงๆตรงนี้
ก็เริ่มกลายเป็นที่ที่คนเริ่มมาเปิดร้านเริ่มมาเที่ยวมากขึ้น

เรามีวิธีทำการตลาดยังไงให้คนเขารู้จักร้านเราอะ
น่าจะเป็นปากต่อปากแล้วก็ลูกค้าประจำที่มาบ่อยๆช่วยโปรโมทมากกว่าครับ
ค้าประจำที่ว่าในส่วนใหญ่คนต่างชาติหรือว่าคนไทย
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะมีเมนูของเวียดนามอะไรที่อยากจะแนะนำให้เรารู้จัก
วันนี้เป็นเรื่องเส้นใช่ไหมครับก็เลยเป็นเมนูชื่อบุญบ่อเหวครับ
เป็นบุญบ่อหวยครับเป็นเมนูขนมจีนซุปเนื้อแบบเมืองเวก็คือภาคกลางของเวียดนาม

บุ๋นคือขนมจีนครับบ่อคือเนื้อเขวคือชื่อเมือง
บ่อเว้คือขนมจีนซุปเนื้อแบบเมืองเว
ใช่ครับ หน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนอะ ได้เลย

ก่อนจะได้ชิมก็มาชมส่วนผสมและวิธีการทำของบุญบ่อเวกันสักนิด
ก็กว่าจะได้มาสักหนึ่งชามไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
เพราะไหนจะต้องเตรียมเส้นขนมจีนที่คัดแบบสดใหม่ทุกวัน
เพื่อรักษาคุณภาพรวมไปถึงคงเนื้อสัมผัสและรสชาติที่อร่อยได้มาตรฐานเท่ากันทุกวัน
และเนื้อตุ๋นสุดแสนจะเปื่อยนุ่มราดด้วยน้ำซุปใสที่เต็มไปด้วยสมุนไพร
นำมาเคี่ยวให้ได้ที่จนส่งกลิ่นหอมและออกรสชาติเผ็ดอ่อน
ขอบอกเลยนะคะว่าผู้ที่ได้รับประทานชามนี้รับรองว่าคุ้มค่าสำหรับการรอคอจริงๆเลยแหละค่ะ

เอาละครับพร้อมแล้วนะครับกับเมนูเวียดนามแท้นะครับ

จริงก็จริงมันจะมีผักเคียงแบบนี้ครับที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวหัวปลี ครับผม

แล้วก็มีน้ำมันพริกแบบนี้ครับแล้วก็ถ้าชอบเปรี้ยวก็จะมีส้มจี๊ด

ไม่ใช้มะนาวค่ะ คือถ้าดั้งเดิมจริงๆของเวียดนามเขาก็ใช้ส้มจี๊ดมาตั้งแต่แรกส้มจี๊ด หรือส้มเช้งก็ได้ค่ะส้มเช้งอ่อนๆเขียว ๆใช่ ค่ะเหรอ ก็ได้หมดเลยเนอะแล้วในนี้เขามีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้จะเป็นเนื้อพื้นท้องกับเนื้อน่อง
แล้วก็มีเส้นขนมจีน

ใช่แต่ว่าเอ่อเป็นแบบที่ไม่หมักคือห้ามเป็นแป้งหมัก
ต้องเป็นขนมจีนสด ใช่ไหมครับผม ใช่ครับ

แต่ว่าคนไม่ค่อยกินมันเส้นใหญ่มาก
เส้นคล้ายๆขนมจีนไหหลำนะคะ
ใหญ่แบบเท่าตะเกียบอย่างเงี้ย โอ้โหใหญ่

พูดถึงที่บ้านบ้างดีกว่าเวียดนามแท้ตั้งแต่ต้นตระกูลเลยเนี่ย
ปกติที่บ้านทำอาหารเวียดนามทานกันบ่อยไหม

อืมก็มีบ้างเป็นชีวิตประจำวัน
ไม่ต้องทำเป็นหม้อใหญ่ๆทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ

ก็จะมีแบบช่วงตรุษจีน ช่วงเชงเม้งช่วงอะไรเงี้ยครับที่

คือโอกาสพิเศษที่มีคนเยอะก็จะทำเมนูนี้กันซะส่วนมาก
และนี่ก็คือสูตรดั้งเดิมของที่บ้านเลย ใช่ใช่
ความผูกพันของอาหารเวียดนามกับคุณกายนี่มันผูกพันขนาดไหน
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณกายก็ไปเติบโตที่ต่างประเทศใช่ไหมไปเรียนที่ต่างประเทศ เออเด็กๆนี่มีโอกาสผูกพันกับอาหารเวียดนามมากน้อยแค่ไหนครับ ใช่ใช่ครับ ก็จริงๆก็อย่างที่บอกก็คือช่วงที่แบบ อยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปอยู่เมืองนอกก็ จะมีโอกาสแบบ
อยู่ฝรั่งเศสก็จะหนีไปแถวย่านที่มีคนเวียดนามเยอะๆพวกไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปกิน พวกอย่างนี้ ใช่ใช่ค่ะ คิดถึงบ้านเนอะแล้วก็กลับไปเมนูเวียดนามที่คุณกายชอบมากที่สุดคือเมนูอะไร อืมตอบลำบากแต่ว่าถ้าเป็นเมนูเส้นก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยค่ะใช่ค่ะ ตัวนี้น่าชอบมากสุดนะ ไอ้ความแตกต่างระหว่าง
เมนูเส้นของเหนือกับกลางเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง

แต่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเยอะหน่อย
ใช่ครับตัวนี้จะออกออกรสเข้มข้นรสจัด

แล้วก็ถ้าชอบเปรี้ยวหน่อยก็จะมีตัวส้มจี๊ดเนี่ยค่ะ
เออมันหอมแบบยาจีน

เผ็ดร้อนเผ็ดแบบเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย

อืมมันเหมือนกับอากาศเวียดนามภาคกลางค่อนข้างร้อนชื้นนะคะ

ก็อาจจะบีบส้มจี๊ดแล้วก็ใส่พริกใส่มิ้นท์ใส่ หัวปลี

ส้มจี๊ดมะนาวกับมะนาวมันต่างยังไงรสชาติ
ลองดมดูก็ได้ครับมันจะหอม
มะนาวมันจะมีมิติเดียวคือมิติเปรี้ยว

อืมนี่นะครับความแตกต่าง
เดี๋ยวพอใส่ส้มจี๊ดไปรสชาติเปลี่ยนไหมนะเดี๋ยวลองดูสิ

ไม่เปลี่ยนมากมันไม่ได้ทำให้รสมันโดดเปรี้ยวไปเลย
ไม่ครับมันจะมีกลิ่น มันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมา
แล้วถ้าถูกต้องไอ้พริกนี่ก็ต้องใส่เหรอ?

แต่ว่าลูกค้าถ้าชอบเผ็ดก็เราก็เลยจะเอาแบบนี้

เรามาลองชิมเส้นกับชิมเนื้อดูแล้วกันเนอะ
เท่าที่สังเกตก็คือน้ำซุปจะมีน้ำมันลอย
จะค่อนข้างมันมันนิดนิดเผ็ดเผ็ดมันมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่

เนื้อน่องค่ะ เนื้อส่วนอื่นใช้ทำแล้วไม่อร่อยหรอ

อันนี้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ผมว่ามัน

คือรสชาติโดยรวมผมว่าถูกปากคนไทยนะเพราะว่า รสชาติค่อนข้างจัดจ้าน ไม่ได้เผ็ดเกินไปแต่มีความหอมของสมุนไพร ตัวเส้นขนมจีนเนี่ยเราก็คุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับผม ค่ะ อืม ฮะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่น่าจะถูกปากคนไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ
ทีนี้ร้านมันลึกลับอะมายังไง

ที่จริงๆคนถามว่าเอ๊ะป้ายร้านอะไรหน้าปากซอยก็ไม่มี
จริงๆก็คือสังเกตที่ธนาคารกรุงไทยอะครับปากซอย

เข้าซอยประมาณห้าสิบเมตรอยู่ขวามือครับ
ที่คนคุ้นเคยบ้างไหม ก็มีแหนมเนืองมีกุ้ง
ที่ที่คนชอบมีเฝอเนื้อภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับ อาหารที่คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วก็มีบริการหมด

ต้องกินกันนำนะครับผมใครชื่นชอบอาหารเวียดนามนะฮะก็สามารถที่จะแวะมาทานได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ เพิ่มเติมกั
ค่ะสำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง ดูรายการแล้วอยากจะตามรอยเล่าเส้นกันวันนี้เลย ขอบอกว่าทางร้านไม่มีบริการที่จอดรถ หากลูกค้านำรถยนต์ส่วนตัวมา
ก็สามารถใช้บริการที่จอดรถบริเวณรอบๆได้เลยนะคะ หรือจะนั่งเรือโดยสารก็มาลงที่ท่าเตียนได้เช่นกัน เอาเป็น
ว่าใครสะดวกทางไหนก็ลุยมาได้เลยคุณกายรอต้อนรับ
อยู่ค่ะ ช่วงหน้าเฮียน็อตขอพาไปอร่อยกันต่อกั
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสีเข้มซุปข้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกิ่งเพชรย่านโชคชัยสี่กันค่ะ